มาดูการเร่งแกะลอยตามหาพระพรมเมธีนะฮะผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีทุจริตเงินทอนวัดล่าสุดมีบ่อแสว่าหลบหนีออกไปยังสปลาว
ผ่านทางแสดงของจังหวัดนครพนมครับ
เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานได้คุมเข้มแล้วก็ตรวจสอบบุคคลและตรวจค้นยานพานะทุกชนิดบริเวณด่านชายแดนไทยลาว

หลังจากเจ้าหน้าที่พบบ่อแสพระพรมเมธีหรือว่าจำนงเอี่ยมอินทรา
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศามรามวรวิหาร ผู้ต้องหาในคดีเงินทอนวัด
หลบหนีเข้าไปในพื้นที่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
แล้วก็เตรียมหลบหนีข้ามแม่น้ำโขงออกไปยังแขวงคำม่วนของสปลาวครับ
โดยเจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบรถตู้ต้องสงสัยคันหนึ่งนะคุณผู้ชม
ซึ่งเชื่อว่าเป็นรถที่พาพระพรมเมธีหลบหนีไปกบดานที่วัดแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนม

และมีบรรยายงานว่าพระพรมเมธีได้หลบหนีออกไปยังฝั่งสปลาว
แต่ว่ายังไม่มีเจ้าหน้าที่ยืนยันข้อมูลดังกล่าวว่าจริงเท็จประการใดครับ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน
หาตัวเจ้าของรถตู้และหาหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อเป็นการออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องที่ไปให้ความช่วยเหลือพระพรมเมธีหลบหนีในครั้งนี้
มีรายงานอีกว่าขออภัยครับพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางลงพื้นที่ที่จังหวัดนครพนมด้วย
พร้อมตำรวจกองปรับรามแล้วก็สั่งการให้ตำรวจ
และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนำกำลังออกติดตามจับกลุ่มอย่างกระชั้นชิดให้เร็วที่สุดนะครับ